ร้อนแบบนี้ต้องไปเที่ยวทะเล
ที่ที่ที่ฉันจะพาคุณทั้งสองคนและคุณผู้ชมไป
ก็คือจะพาไปเที่ยวเกาะพีพีจังหวัดกระบี

ทรัพยากรทางธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากถึงขั้น
พบกับปลาโลมาปากขวดเป็นฝูงเลยค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพนิ่งให้ดูกันเราจะได้เห็นชัดนะคะ

เจ้าหน้าที่อุทยานที่ประจำเกาะ
เขาพบโลมาปากขวดหนึ่งฝูงเลยนะคะ
ซึ่งครั้งนี้พบระหว่างที่นำเรือออก

ของนักท่องเที่ยวบริเวณเกาะพีพี

นับได้ประมาณห้าตัวนะคุณ
บินรวมตัวกันมาเป็นฝูงแบบนี้
ว่ายน้ำกระโดดตามคลื่นนะคะเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากคุณ
เพราะว่าการที่ปลาโลมาปากขวดเขาจะอยู่รวมกันเป็นฝูง
เขาจะคอยร่วมกันออกหากิน
นั่นหมายถึงว่าสภาพพื้นที่นั้น
ต้องมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเลอย่างมากเลย
สำหรับปลาโลมาปากขวดเนี่ยนะคะ
ที่ผ่านมาเราจะพบบริเวณปากแม่น้ำกระบี่
ซึ่งจะไหว้เข้ามาหากินปลาเล็กปลาน้อย
แล้วก็เคยพบแค่ครั้งละหนึ่งตัวสองตัวบ้างอย่างที่เรานำเสนอกันไป
แต่การพบครั้งนี้ยืนยันเลยว่าสภาพพื้นที่เกาะพีพี

เพราะฉะนั้นใครมีแพลนไปเที่ยวนะคะ
ก็ถ้าเจอโลมาปากขวดอย่าลืมนะเก็บภาพมาฝากเรากันด้วยนะ
และอย่าลืมที่สำคัญรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
เอาล่ะหลายคนก็ถามนะกระบีควรจะไปช่วงไหนดี

มีนาเมษาเป็นไฮซีซั่นควรจะไปเที่ยวกันนะครับ
เราก็ต้องไปเที่ยวแบบทะลงทะเลอะไรอย่างนี้ไง
แล้วทะเลในประเทศไทยเนี่ยสวยทั้งนั้นเลย